เรื่องนี้เห็นเป็นเขี้ยวเลยล่ะ
กัดไปที่น่องของคุณป้าเลยนะครับ
คนที่ถูกจราเข้กัดคนนี้คือคุณป้าพัชนีดำรงพันธ์อายุหกสิบสี่ปี
ขณะเกิดเหตุเนี่ยนะป้าไปงมกุ้งนะฮะ
นี่เห็นไหมเห็นหลุมเข้าไปไหม
เนี่ยเนี่ยโอ้โหฟันชัด ฟันจราเข้เลยอะ ลึกไหมอะแผลเนี่ย โอ้โห
ลึกสองเซนเนี่ยลองคิดดูมันจะเจ็บแค่ไหน เนี่ยฮะที่คลองบางเลนครับ โอ้ยคุณป้า
บ้านบางหัวเลนหมู่สี่ตะบนสาวชะโงกอำเภอบางคล้าจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ซ้าย หน้าขานะฮะแล้วก็เป็นบาดแผลขนาดเล็กหนึ่งจุด
แล้วก็จุดที่สองน่องซ้ายนะครับข้างขาซึ่งคาดว่าเป็นรอยฟันจราเข้หกแผลเนี่ย
แผลกว้างที่สุดนะห้าเซนเซนติเมตรลึกสองเซนติเมตรโอ้โห
ผมเจ็บแทนป้าซะละเกิน
พัชนีเล่าบอกว่าเมื่อช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ป้าไปที่ไอ้คลองแถวบ้านแกน่ะนะ

เดินงมกุ้งไปเดินงมกุ้งไปไปถึงจุดที่มันเป็นโพรง

มันกัดเขาให้ครับจราเข้ครับ
ป้าตกใจสุดขีดร้องให้คนช่วย

โอ้โหดูสิดูสิดูสิเลือดไหลตอนโดนใหม่นะฮะ
แล้วก็ญาติรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลครับ

จับพระได้ยกมือท่วมหัวเลย
เป็นพุทธคุณของหลวงพ่อโสธร

สวมใส่ห้อยติดตัวอยู่ตลอดเวลา
หายแล้วป้ากลัวไหมเนี่ย

ป้าบอกทำทำแต่ว่า
แม่มันทำมาตั้งแต่เด็กอะ
แต่จะไม่ไปแล้วนะไอ้คลองนั้นถ้าเจ้าหน้าที่ยังจับจราเข้ไม่ได้
นี่นี่ตอนตอนโชว์โชว์พระนะครับเป็นฮะหลวงพ่อโสธรกับหลวงพ่อเหลือนะ
นะครับวัดสาวชะโงกนะหลวงพ่อเหลือเนี่ยล่าสุดช่วงค่ำของเมื่อวานนี้ครับ
เจ้าหน้าที่จับจราเข้ตัวนี้ได้แล้วจริงเหรอ มันหน้าเหมือนกันนะ
รู้ได้ไงมันตัวเดียวกันเออหน้าเหมือนกันหมดนะครับ
จับได้ที่ไหนตรงกอจากเมื่อกี้ เออนั่นน่ะสินะฮะ ใช่ตัวเดียวกันไหมเนี่ย
ถ้าไม่ใช่ตัวเดียวกันนี้โอ้โหมีหลอนนะคะ เพราะว่าคนอื่นอาจจะชะล่าใจไปแล้วไง
ว่าจับได้แล้ว นี่ครับตรงริมคลองหมู่สี่บ้านบางหัวเลน
ตะบนสาวชะโงกอำเภอบังคล้าจังหวัดฉะเชิงเซานั่นแหละ
ห่างจากจุดเกิดเหตุตรงที่ป้าโดนกัดขาไปเนี่ย
ประมาณสักร้อยเมตรนะฮะโดยทีมผู้เชี่ยวชาญนะครับ
มันด้วยไฟฟ้าก่อนช็อตช็อตเสร็จปั๊บจับมัดปาก
มัดขาเรียบร้อยรอเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืด
จังหวัดสมุทรปราการนะครับจะช่วยมารับตัวไปพักฟื้นก่อน
แล้วเดี๋ยวจะเอาไปไอ้ตัวนี้ไปปล่อยที่บึงบรเพชร
จังหวัดนครสวรรค์ต่อไป ก็ขอให้เป็นตัวนี้นะ ค่ะ
ที่กัดป้านะครับอืม